สวัสดีครับข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับโต๊ะของเรานี่คือรู้สึกว่าระยะมันใกล้เกินไปขออนุญาตเอา เอาเอายังอะ
ทีมงานนะฮะช่วยขนเข็นโต๊ะเข้ามา

เออเอาไปไป ไหนอะ

อ่านี่นี่นี่ มองไม่เห็นนะ

ตัวเหรอ เขาเป็นผู้ชายแบบนี้จริงๆ

ตอนนี้ซื้อได้ในราคา สองร้อยห้าสิบ
แพงมากพี่บอกเลย

หนูหนูทำช่วงที่ช่วงที่ปิดไปนะคะ

แม่ทำแม่แม่แม่สวัสดีค่ะ

ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะยี่สิบกว่าวันและทุกครั้งที่เว
บอกว่าดิฉันน่ะออกกำลังกายแข็งแรงตลอดเวลานะจะบอก
คิดดู เอาแม่อยู่บ้านแม่ทำท่าไหนบ้างครับ อยู่บ้านแม่ทำท่าอย่างนี้เลยนะ แม่ก็อยู่โต๊ะอย่างนี้แล้วแม่ก็ทำอย่างนี้ นี่อย่างนี้อื้อ กลัวเขาลื่นจริง ๆ เลยอะ ลื่นหน้าผากโขก โต๊ะ ไปไป นั่งนั่งนั่ง ซิทอัพด้วย เชื่อแล้วค่ะว่าแข็งแรง โอเคนะครับ ก็คือเป็นไปตาม
มาตรฐาน ที่มีการกำหนดไว้ว่าห่างกันประมาณสักเมตรเมตรหนึ่ง เนาะอันนู้นของเราน่ะกว่า แต่พี่ม้าเนี่ยพี่ม้าเติบไปทางนู้นดิสิ ค่ะ อันนี้เมตรแน่ๆแล้วค่ะ เราสองคน ขอต้อน
ของโรค ครับ แล้วก็ขอต้อนรับคุณแองจี้กลับมาด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็คือต้อง

พี่ม้าเนี่ยนะฮะไปพบกับคุณ
แมททิวมานะ ครับเมื่อวันที่สิบมีนาใช่ค่ะ

แมททิวนะค่ายมวยค่ายมวยอ่าแล้วก็คุยกับทางคุณลิเดียด้วย
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอน ครับว่า ก็เลยต้องกักตัว ก็ทั้ง ครอบครัวเลยลูกๆด้วย

โหตั้งยี่สิบ มากมากกว่ายี่สิบเอ็ดมั้งยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบสองวันจริงสักสามเดือนก็ได้

นี่ไงล่ะดังนั้นก็ไม่ต้องมาบอกว่าสามเดือนสี่เดือนไม่ต้องพูดมาก

โอเค นะครับ เดี๋ยว จริงป่ะครับ คิดถึง เธอ นะ
ว่าคิดถึงคิดถึงเนอะ พี่หนุ่มพี่หนุ่มเขาไม่ต้องติด
ไม่ไม่ติดอะได้ยินเสียงเหรอ?
อะไรนะผมไม่ค่อยอยากติดเลยผมกลัวไปหมดเลย

บ้ากลัวกระทั่งไมค์เวอร์

คือรายการเราก็สดๆเงี้ยเหมือนเรานั่งอยู่ในบ้านคุณผู้ชมอะเนอะ

วันนี้ก่อนไปเรื่องราวของโควิด สิบเก้า
มีกรณีที่เรียกว่าน่าสลดใจนะครับ
กรณีของจิตรดา
นะครับ เป็นคนไข้ที่มีอาการทางจิต อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยก่อเหตุมาแล้วนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยใช้มีดไปแทงเด็กคนหนึ่งอายุสี่ขวบแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

ผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยบุกไปแทงนักเรียนที่โรงเรียนเซ็นโยเซฟนะครับ
ได้รับบาดเจ็บสี่คน ออกจากสถาบันกัลยาราชนครินทร์นะครับ
มาอยู่ที่บ้านที่นครชัยศรี ไปใช้มีดเนี่ยนะฮะแทงเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
เป็นลูกสาวแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง นะครับ
ก็เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยแม่เนี่ยนะฮะเขานำอาหารไปส่ง
ปรากฏว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตนะครับที่โรงพยาบาล ล่า
สุดนะครับวันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ร้านขายอาหารตามสั่งที่เกิดเหตุนั้น
มีย่าแล้วก็ญาติของเด็กหญิงจอยนามสมมุติอายุสี่ขวบ

ซึ่งนางสาลีครับเป็นย่าของน้องจอยเนี่ย
แกก็เปิดเผยนะครับว่าตนเองได้มาเช่าร้านขายของนะฮะ
ซึ่งเป็นของมารดาของนางสาวจิรดาหรือว่าเจ๊เป็ดเนี่ย

นางสาวจิรดาได้เดินมาสั่งข้าวผัดกระเพราหกกล่อง
ซึ่งตนเองเนี่ยนะฮะก็ได้พูดคุยนะครับสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันตามปกติ
แต่วันนี้เนี่ยนะฮะจิตรดาแปลกกว่าทุกวัน
เพราะจิตรดาเนี่ยเดินเข้ามาในร้าน
โดยขณะที่ตนเองกำลังตักข้าวใส่กล่องให้
ช่วงเวลาไม่นานครับได้ยินเสียงหลานสาวที่นอนอยู่ในร้านสองฝั่งตรงข้ามกันเนี่ย
ตนเองเนี่ยได้ยินเสียงเสียงหลานร้องคล่ำคลวนนะครับ
แต่คิดว่าหลานนั้นน่าจะนอนละเมอเพราะจะเป็นแบบนี้บ่อย
กระทั่งหันไปมองเพราะหลานนั้นจะดิ้นตกลงมาที่พื้น

พอไปถึงตัวแล้วจับพลิกปรากฏมีมีดนั้นเป็นมีดผลไม้นะฮะ
หล่นลงมารู้ทันทีเลยว่าหลานนั้นถูกแทงนะครับ
จึงรีบบอกญาติให้พาไปส่งโรงพยาบาลห้วยพลู
และส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนครชัยศรี
ก่อนจะมาส่งต่อนะฮะที่โรงพยาบาลนครปฐม
เพราะอาการนั้นสาหัสมากเลือดไหลมากนะครับระหว่างทาง
ซึ่งตนก็ทราบว่านางสาวจิรดานั้นมีอาการไม่ปกติอยู่แล้ว

เพราะหายไปนานมากแล้ว

ตอนนี้นะครับญาติญาติก็เครียดเพราะกลัวว่าจิรดานั้นจะลอยนวล
ก็วอนสื่อแล้วก็ตำรวจติดตามคดีนี้ให้ด้วย
นอกจากนี้นะครับวันนี้เนี่ยถือเป็นวันเกิดของน้องจอยด้วย
ซึ่งจะครบห้าขวบพอดีแต่ก็มาเสียชีวิตซะก่อน
ทางด้านนายแพทย์สรุตพันธ์นะฮะจักรพันธ์อยุธยาผู้อำนวยการสถาบันกัลยาราชนครินทร์เนี่ยก็กล่าวนะครับว่าช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะคุมตัวนางสาวจิรดาเนี่ยเข้ามารับรับการรักษาที่สถา

เบื้องต้นนะครับเชื่อว่าการก่อเหตุของนางสาวจิรดานั้น
มาจากอาการเนี่ยกำเริบนะฮะ
โดยล่าสุดนะครับผู้ป่วยเพิ่งจะมารับการรักษา
ไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีกำหนดพบแพทย์อีกครั้งในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
ซึ่งอาการคนไข้จากเดิมเนี่ยในรอบสิบปีนะครับ
มีอาการกำเริบทั้งหมดหกครั้ง นับตั้งแต่ก่อเหตุนะครับ ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลมาสี่ปีเมื่อครบสี่ปีก็ จึงอยากจะออกจากโรงพยาบาล

เพราะผู้ป่วยนั้นยังคงสามารถอยู่ในที่ชุมชนได้
แล้วก็มีแม่มีบุคคลใกล้ชิดคอยติดตาม
เนี่ยนะครับก็คือเรียกว่าเป็นประเด็นขึ้นมานะฮะ
ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมคงจำกันได้นะครับว่า
จิตรดานั้นเคยไปก่อเหตุตอนนั้นนะฮะ

อุ้ยกว่ากว่าพี่ไม่ใช่สี่ปีก่อน
มากกว่านั้นปีสี่เท่าไหร่สักอย่าง
ประมาณสิบปีแล้ว เออผมผมไปในที่เกิดเหตุด้วยวันนั้นอะ จริงจริง จำได้นานมากเลย
วันนั้นผมไปทำไปทำรายการหนึ่งสมัยก่อน

สาธรณ์ อ่าติดกับโรงพยาบาล

แล้วก็เหตุเนี่ยคือเขาเข้าไปแล้วก็ทำตัวกลมกลืน
กับทางผู้ปกครองแล้วก็ไปก่อเหตุ นะครับ
ผมจำได้เลยตอนนั้นผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณชูวิทย์ครั้งแรกที่นั่น
เพราะรู้สึกว่าลูกคุณชุวิตมีคนหนึ่งที่เรียนที่นั่น

คือได้รับการรักษานะฮะก็อยู่ที่โรงพยาบาลมาสี่ปีอะ
แล้วก็เหมือนกับก็ให้ยงให้ยะนี่นี่คือภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะเนอะ
แล้วดูสิฮะ คือพอออกมาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้อีก
ดูสิไม่หายใช่ไหม คือนี่ไม่เรียกว่าหายแล้วล่ะ
คืออันนี้คือถ้าแบบอาการหนักอะผมว่านะ

นี่คุณหมอคนนี้คุ้น จิตแพทย์ ใช่ไหม

ครับ โอ้ย สงสารอะ

วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะฮะ
ก็แถลงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบหก คน
ผู้ป่วยสะสม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คน อาการหนักใส่เครื่องช่วยหายใจ ยี่สิบสาม ราย
เสียชีวิตเพิ่มสองรายรวมเสียชีวิตไปแล้วเก้าราย
หายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายและรักษาตัวที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ราย
ผู้ป่วยทั้ง ห้าสิบเก้า รายเป็นผู้ป่วยที่สัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้าที่สนามมวยสถานบันเทิง
และบุคลากรทางการแพทย์สองรายและผู้ดำเนินผู้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศจำนวนยี่สิบเอ็ดราย
ทั้งนี้พบว่าผู้ป่วยในกรุงเทพมหานครและนนทบุรีมีเพิ่มมากขึ้น
ส่วนในต่างจังหวัดก็เพิ่มอย่างต่อเนื่อง กระจายตัวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต กระบี่
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ สระแก้ว ส่วนที่อีสานนั้นอยู่ที่อุบลราชธานี
ส่วนผู้เสียชีวิตสองรายเป็นชายไทยอายุห้าสิบสี่ปีอยู่ที่ยะลา
มีประวัติเดินทางกลับมาจากมาเลเซียและหญิงไทยอายุ ห้าสิบหก ปี
มีภาวะปอดอักเสบรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพมหานคร
ด้านกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลโทภัคพงศ์ พงเพตรา

ตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบเจ็ด นาย
และตำรวจที่เกี่ยวข้องถูกสั่งให้กักตัวเอง
เพื่อสังเกตอาการแล้วจำนวน สามร้อยยี่สิบหก นาย

ส่วนใหญ่ติดเชื้อมาจากการกลับมาจากการดูงานที่ประเทศสเปน
เกี่ยวข้องกับสนามมวยและรับประทานอาหารร่วมกัน

ตำรวจสนตลิ่งชันติดเชื้อป่วยด้วยโรคโควิด
สิบเก้า ขณะปฏิบัติงานประจำด่านตรวจคัดกรองนั้น
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง

ในตำรวจคนดังกล่าวติดเชื้อมาจากที่อื่น
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรักษาและสั่งให้ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ใกล้ชิดประมาณหกนายกักตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วัน

มั่นใจว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่และประชาชนที่เข้าตรวจวัดอุณหภูมิภายในด่าน
จะปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิดในทีนี้

กองบัญชาการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ

บกปอทโพสต์ข้อความว่า

อย่าโกหกเรื่องโควิด สิบเก้า ในวันที่ หนึ่ง เมษายน
ไม่ควรโกหกในทุกวันอยู่แล้วในวงเล็บ
หากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีความผิดตามพรบว่า
ด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่
คือผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งมีข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย
ต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ

หรือโครงสร้างพื้นฐานอันเป็นประโยชน์

หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน
ต้องระวังจำคุกจำคุก

มาลืนนี้นะพรุ่งนี้สามเอ็ด อย่าเล่น

ก็สำหรับผู้ป่วยที่เสียชีวิตสองรายเนี่ย

เป็นบุคคลที่เรียกว่าอายุเนี่ยก็ห้า สิบกว่าๆไม่ ถึงยัง ไม่ถึงหกสิบเลย มากอ่า ใช่ ห้าสิบ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้มีโรค

ไม่ได้มีโรคที่แบบเป็นอยู่แล้วด้วยนะ
คือร่างกายก็ปกติแข็งแรงแล้วก็ถือว่าอายุเนี่ยก็ไม่ได้มากด้วย

คนนี้รักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนแต่ไม่ได้บอกชื่อนะ

ก็เป็นเรื่องที่คุณหมอก็กำลังหาสาเหตุว่า
ทำไมคือที่เคยมีทฤษฎีว่าส่วนใหญ่แล้วจะหนัก

อายุหกสิบกว่าขึ้นไปเจ็ดสิบหกสิบห้าอะไรอย่างนี้

แต่อันนี้ห้าสิบกว่าไม่มีโรคประจำตัว
ถูกไหมฮะถ้าย้อนกลับไปผู้ชายที่อายุสามสิบก่อนหน้านั้น

เขาก็จะบอกว่ามันมีเรื่องของการไปตรวจว่าเป็น

อันนั้นเรามันยังสับสนอยู่ไม่รู้ยังไงตรงนั้นนะ
แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบต้องคิดว่าเอ๊ะ

เราต้องเพิ่มการระวังตัวในเรื่องไหนอีก
ยังไม่รู้แต่ว่าแต่การตายเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้ว
ไม่ได้เป็นเฉพาะคนสูงอายุและคนที่มีโรคประจำตัวละ

นี่เราก็คือกินร้อนช้อนกู
เพราะช้อนกลางเอาไม่อยู่แล้วต้องช้อนเราเองใช่ไหม
แล้วก็ใส่หน้ากากล้างมือบ่อย
คือมีความจำเป็นมากล้างมือบ่อยสำคัญ

ล่าสุดนะครับพอดีผมเคยพูดไปแล้วทีนึง
เรื่องของรองเท้าที่เราใส่

ผมเคยพูดตอนนั้นจำได้ไหม ล่าสุดเนี่ยก็มีทางหมอนะครับที่อยู่ที่อิตาลี ใช่ฉันฉีดตลอด
ที่เขาไปช่วยเป็นหมอที่ไปช่วยที่นู่นนะฮะ
เขาได้มีการส่งข้อความหนึ่งเนี่ยไปให้กับทางอาจารย์คนหนึ่งที่อยู่เมืองจีน
อาจารย์เมืองจีนส่งมาให้กับอาจารย์ที่อยู่เมืองไทย
เป็นอาจารย์ทางภาควิชาไวรัสนี่แหละครับ
แกก็มาบอกผมส่งให้ผมฟัง
แกก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยคือ
คนอิตาลีที่ตายส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากที่ใส่รองเท้า

เหยียบเชื้อเนี่ยแล้วก็ใส่รองเท้าเข้าไปในบ้าน
ก็อยากจะขอให้แบบเอารองเท้าเนี่ยไม่ต้องเข้าบ้านนะ

อ่าโอเคใช่ไหมฮะเราเองฮะ มีไหม เขาปิดรองเท้าได้ไหมคะฮะเขาปิดรองเท้ากันได้ไหมคะ
ทำไมอะ เก๋จะตาย เสียดายไหม
อ๋อไม่ไม่อย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะเวลาไป โควิดไปอะ

เราก็ไม่รู้ไงเขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นเอาแอลกอฮอลเนี่ยก็คือฉีด
ฉี่ใต้รองเท้าพ่นใต้รองเท้าหน่อย
สองข้างเนี่ยพ่นใต้รองเท้านะฮะแล้วก็ถอยมาไกลๆแล้วก็พ่นใส่รองเท้าหน่อย
เป็นได้ใช่ไหมเพราะคนยุโรปหรือคนอเมริกันจะใส่รองเท้าเข้าบ้าน

แต่บ้านลูกเรามันจะใส่ slipper นะพี่ เหรอเขาก็จะเปลี่ยนแล้วก็ใส่รองเท้าเป็น slipper
คือบ้านบ้านของลูกชายแบบว่า คุณป้าเขาสะอาดเขาจะไม่ยอมให้ใส่รองเท้าที่เปื้อนโคลนหรือเปื้อนดินเข้าไป
แต่ว่าเราไปบ้านคนอื่น ใส่ไปถึงห้องอะไรต่ออะไร เขาใส่หมดเลย

นั่นแหละคือคือส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างนั้น
ใส่ไปห้องรับแขกห้องอะไรหมดเลย
แล้วคิดดูสิรองเท้าไปไหนตอนไหนแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ไปมาหมด
แล้วลองคิดดูดิว่าเมืองบางทีบางเมืองเนี่ยคนเป็นเยอะมาก

เพราะไอ้เจ้าเชื้อพวกนี้มันจะตก

สุดท้ายมันจะตกลงพื้นแล้วก็ติดตามพวกผนังพวกปุ่มลิฟปุ่มอะไรอย่างนี้
แต่เราพูดถึงรองเท้าที่โอเคตรงนี้เราป้องกันได้

วันนั้นเธอเตือนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฉันฉีดสุดฤทธิ์

ก็เคยมีคนมาบอกนะมันเกินไปหรือเปล่า

เพราะว่าเชื้อสารคัดหลังมันตกที่พื้น

มันไม่ค้างอยู่ในอากาศนานมันตกที่พื้นตกที่ต่ำ
มันค้างอยู่ในอากาศประมาณสักเห็นเห็นล่าสุดทฤษฎีบอกว่ามัน

ฉันเกลียดดอกไม้ที่ปากเธอมาก

สามอันแล้วก็ขอนอกเรื่องก่อนที่ไปข่าวต่อไป

นะ รุ่นล่าสุดนะ เธอของอะไรอะ

นะฮะ เฮ้ยเทรนใหม่ได้

ไฟป่าอย่างที่เราทราบนะคะว่าที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็มี
ก่อนหน้านี้นะคะก็มีไฟป่าเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ไม่เรียกได้ว่าใกล้เข้าไปประชิดวัดพระธาตุดอยสุเทพกันเลยทีเดียว
พระเนรนี่ตื่นตนกกันมากเลยนะคะ
ชาวบ้านนับร้อยเนี่ยก็ช่วยกันนะในการดับไฟเลยค่ะ
ก็ผู้สื่อข่าวก็รายงานมานะคะว่าสถานการณ์ไฟป่าที่เชียงใหม่เนี่ย
ตอนก่อนหน้านี้วิกฤตเลยทีเดียวไฟเนี่ยนะได้ลุกลามแล้วก็ประชิดนะ
ข้างวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร
ซึ่งด้านหลังวัดเนี่ยมันจะเป็นอาคารของคนที่ไปปฏิบัติธรรมนะฮะ
เป็นศูนย์พระพุทธศาสนานานาชาตินะคะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวต่างประเทศเนี่ยนะคือชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่กันนะ
เกิดเป็นกลุ่มควันใหญ่มากแล้วก็เราจะได้ยินเสียงเนี่ยนะฮะปะทุเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลย
เพราะว่าด้วยความที่ อากาศเนี่ยแห้งมันก็จะทำให้เกิดความแล้งนะกับต้นไม้เนี่ยนะคะ
มันก็จะติดไฟได้ง่ายก็จะได้ยินเสียงกิ่งไม้เนี่ยดังกึกกล้องอยู่ตลอดเวลา
ก็เรียกได้ว่าสร้างความตกใจให้กับพระเนรกันเลยทีเดียว
ชาวบ้านบริเวณแถวนั้นก็กลัวกันมากๆเลยนะคะ
ก็ชาวบ้านก็น่ารักมากก็เป็นร้อยร้อยคนนะคะก็ถือคลาดถือจอบถือเสียมเนี่ยไปช่วยกันนะฮะ
ในการที่จะป้องกันไม่ให้ไฟมันลามมาได้

แต่อากาศทำร้ายจิตใจ
ซึ่งก็ฉีดน้ำสกัดเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงในการที่แบบว่าดับไฟ
โดย ต้องบอกงี้ว่าไม่มีความเสียหายนะเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างใดๆทั้งสิ้น
สาเหตุของไฟป่าเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นการลอบเผาหาของป่า
ซึ่งประกอบกับมีกระแสลมแรงนะฮะแล้วก็มีความแห้งแล้งเนี่ยของพื้นที่
ที่ทำให้ป่าบริเวณดังกล่าวนี้กลายเป็นเชื้อเพลิงตามธรรมชาติได้ง่ายมากๆเลยทีเดียว
จนทำให้ไฟป่านี้นะคะโหมกระหน่ำรุนแรงแล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็วมาก
ล่าสุดเนี่ยนะคะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ก็สามารถที่จะควบคุมไฟป่าบริเวณอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะฮะ
ได้แล้ว ใช่พร้อมกับระดมนะกำลังภาคพื้นดินเนี่ยเข้าตรวจสอบในจุดที่มีกลุ่มควัน เอาเหรอ
เพื่อที่จะดับไฟให้สนิทแล้วก็ไม่ให้ลุกลามขึ้นอีกค่ะ
ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานี่เขาประกาศนะคะว่าพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ย
ระบุว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เมษายนเนี่ยนะคะประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกเนี่ยแรงเลยทีเดียว
รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วย นะฮะแล้วก็ยังจะมีลูกเห็บเนี่ยตกบางพื้นที่ในภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง
โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะก็จะได้รับผลกระทบก่อนส่วนภาคอื่นๆเลยทีเดียว
ซึ่งก็จะมีผลกระทบในระยะต่อไปนะในภาคอื่นๆซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
มันจะได้ช่วยในเรื่องของการแบบว่าฝุ่นละอองเนี่ยนะคะให้ลดน้อยลงได้
แต่มันจะมาวูบเดียว แต่มันจะมาวูบเดียวก็ยังดีที่ไม่มาเลย
ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยนะคะระวังอันตรายจากฝนฟ้าขนอง
แล้วก็ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะโดยหลีกเลี่ยง นะฮะ
ในการที่จะอยู่ที่โล่งแจ้งที่มันมีต้นไม้ใหญ่ๆนี่แหละนะฮะหรือว่าป้ายโฆษณาที่มันไม่แข็งแรง
สำหรับเกษตรกรก็ควรที่จะเตรียมตัวป้องกันนะคะ
อย่างไรเนี่ยถ้าอยากจะทราบข้อมูลละเอียดกว่านี้
ก็สามารถที่จะโทรสายด่วนไปได้ที่นะคะที่หนึ่งหนึ่งแปดสอง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
เรื่องดินฟ้าอากาศก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
เพราะเป็นเรื่องที่เราจะต้องอยู่กับมันไปอีกทุกวันเลยทีเดียว
ต้องระวังเอาไว้ แบ่งแบ่ง
แบ่งไปกังวลหลายเรื่องตอนนี้มึน

อยากกิน เดี๋ยวไม่กินไข่ก็ ช่วงหน้าช่วงหน้า

พอสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ
มันระบาดหนักแล้วก็ติดกันอย่างมากมายเนี่ย

ไข่ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่ราคาถูก

นี่กลงของแม่ค้าเชียงใหม่

ทำไมอะ ทางผู้ใช้เฟซบุ๊คภาคหนึ่งก็เขาก็บรรยายไว้ว่า
ระวังกลงของแม่ค้าขายไข่ ขณะที่เกิดโควิด สิบเก้า
ศรัทธาญาติโยมซื้อไข่มาทำบุญถวายเพื่อเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์
ในจังหวัดเชียงใหม่อุ้ยวัดดังด้วย อืม
เมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาเนี่ยไข่ไก่ทั้งหมดหกแผงมัดเป็นเชือกเป็นชั้น
ไข่สี่แผงข้างล่างเป็นภาพอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ดังนั้นถ้าทุกท่านซื้อไข่ยกแผงดูให้ดี
โดนแม่ค้าเล่นกลมูเตลูมาก
แล้วบอกว่าพอเขาจะมัดให้เสร็จไงก็ยกไปเลย
สี่ชั้นนะกำลังดีมันจะแบบว่าไม่ไม่แตก
ให้ ให้เด็กไม่ได้เด็กกำพร้าด้วยเรียบร้อย

คือเนี่ยนอกเหนือจากแบบจะมาเจอวิกฤตเรื่องนี้

ซื้อร้านไหนก็ต้องรู้ว่ายังกล้าทำอะ
แย่มากแล้วตอนนี้ไข่ไก่แพงมากเลยนะ

พอมีการประกาศ พรก ออกมาปุ๊บเนี่ย เขามี คนเคยซื้อ โหลนึงต่ออาทิตย์

มันก็เป็นช่วงจังหวะเขาเขาก็จะขายแบบค้ากำไร

เอาออก มา ตัวเล็กแพง อ่า แล้วก็ขายราคาแพง อะเดี๋ยวใครทราบช่วยบอกมาหน่อยว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้ราคาไข่เนี่ยโหลเท่าไหร่แล้วจากปกติเท่าไหร่ด้วยอะบอกมาหน่อย
เราไปเดินตลาดสดเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นจะแบบว่าจะมีน้อย
แต่พอเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตมี มีทุกเบอร์อืม

แต่ว่าจะพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็กลายเป็นเอาคุณเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่
เอ๊ะยังไงดีเราจะ พูดยังไงเออ นั่น น่ะสิ เออ นะ อืม
ซึ่งตลาดสดไม่ควรแพงซุปเปอร์มาร์เก็ตควรจะแพงกว่า

ซูเปอร์มาร์เก็ตมีมีตลอดพอหมดปุ๊บเขาก็เอามาเติมหมดปุ๊บก็เอามาเติม ใช่

เดี๋ยวเขาบอกว่าตอนนี้หน้าร้อนแม่ไก่ก็จะออกไข่น้อยลง
แต่ผมเคยเห็นเขาบอกร้อยแปดสิบกว่าบาทนะ
ต่ออะไร ต่อแผงนึงฮะปกติเท่าไหร่ต้องรู้งี้ก่อน
ปกติไม่ถึงอะ ปกติเท่าไหร่ ร้อยอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมที่ที่รู้เรื่อง
เท่าไหร่นะเก้าสิบ เบอร์ศูนย์นะเก้าสิบบาท เก้าสิบบาท
เบอร์ศูนย์คือเล็กสุด ใหญ่สุด แต่มันมีขายไปถึง
เออมีถึงร้อยกว่าบาทอะเออแต่จริงจริงแล้วผมว่ามันมีวิธีหนึ่งซึ่งซึ่ง
นี่ไงเขาบอกราคาไข่แผงหนึ่งร้อย
ห้าสิบ ดูต้องดูไซส์ไซส์อะไรคะคุณ
แต่มันไม่น่าจะมีถึงขนาดนี้ถูกไหมไข่อะ
ปกติเก้าสิบใช่ไหมใหญ่สุดก็แค่เก้าสิบบาท
นี่เท่ากับเป็นแบบมากกว่าเท่า โหลหรืออะไรฮะ

เป็นแพ็คเมื่อกี้อย่างที่เราเห็น และดันโบอีกต่างหาก โอ้ยตายตาย
ทีนี้ทีนี้วิธีง่ายเลยวิธีง่ายเลย

บอกว่าวิธีง่ายคือ

ไม่กินสองวันได้ไหม ได้ได้
วันได้ไหม สี่วันได้ไหม ได้สิ
อาทิตย์หนึ่งได้ไหม ดิฉันสองสาม

แล้วก็ดูซิว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มันจะขายราคานี้

เพราะว่าไข่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด วันจะเก่าแล้วจะเริ่มฝ่อ
คือถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำได้เนี่ยฮะ

คือถ้าเกิดว่าคุณม้าฮะตอนนี้เราถ่ายทำรายการอยู่นะฮะ
คุณม้าครับ เบอร์สามคือขนาดเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเบอร์สามคือขนาดเล็ก
ราะฉะนั้นเราถ้ามันแพงมากก็หยุดกิน

เออดูที่ว่า ตกลง คือยังไง เต้าหู้ขึ้นอีก
เพราะว่ามีเนื้อเพราะว่ามีโปรตีน
เราต้องการโปรตีน คือถ้าเกิดเราร่วมใจกันที่จะไม่กินมันเลย

เออลองดู ได้ เดินผ่านไปเลย อดใจไม่ต้องซื้อมัน

พอมันห้ามมันยากปุ๊บมันอยาก
เราต้องเอาความอยากนี้ ทำให้มันหายไป นี่

หรือว่าคุณอยากจะให้เขาเอาเปรียบเราต่อไปเรื่อย

จะบอกว่าตอนที่ดิฉันเนี่ยกักตัวอยู่กับบ้านใช่ไหม
แล้วก็เลยทำการไดเอทเจ็ดวัน

เป็นทั้งหมดเนี่ยสามอาทิตย์แล้ว
ในคอร์สไดเอทเนี่ยไม่มีการให้กินไข่เลย

นี่กินอะไรบ้างเนี่ย
ของไปให้เต็มเลยข้าวเข้าบะมงบะห

ดังนั้นเนี่ยบางวันที่แบบว่าเห็นว่ามีข้าว

เป็นการกักตัวที่อุดมสมบูรณ์มากนะคุณนาย

ขนาดขนาดในในในในหมาดเองนะครับ

แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้รวมจากไข่ข้างนอก

คือในหมาก เออ เหรอ
ให้มาก็เออ ก็ เอาทำไมในท็อปมันไม่
ก็นี่แหละพี่มันก็เป็นเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้ว่าแบบ

เบอร์สองก็เบอร์สองเก้าสิบเก้าบาทเมื่อก่อน ตอนนี้เนี่ยซื้อมาใบเล็กแผงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขนาดเล็ก แพง
เนี่ยนะฮะเขาบอกบางบางร้านในเบตงเบอร์หนึ่งนะแผงละร้อยสามสิบห้าอันนี้คุณชูบอกมา
มีนี่เขาบอกใครกักกุลไข่สาธุขอให้ไข่มันนะอุ๊ย

เดือนก่อนซื้อเก้าสิบถึงร้อยสิบตอนนี้ลดราคาไข่เบอร์สอง

โหอันนั้นแพงมีร้อยยี่สิบห้าว่าแพง
นี่เบอร์สองร้อยห้าสิบคุณคุณผู้ชมทางบ้านไลน์มา

ไปกิน เออไม่กิน ก็ได้ เออเนี่ย ก็คือถ้ามันแพงเขาเอาเปรียบเรา

ก็อยากจะรู้ว่าพ่อค้าแม่ค้าที่โก่งราคาประชาชน

คือแค่นี้น้ำตามก็นองหน้าอยู่แล้ว
ถ้าต้องการจะร่ำรวยบนคราบน้ำตาคนไทยด้วยกันเนี่ย
เราก็ต้องสู้โดยการที่อย่าไปกินมัน
เพราะว่าเรา ปล่อยกันไปเราไม่กินไข่ทุกวันก็ได้

แต่ว่าผมพูดในหลักของความเป็นจริง
ตอนนี้มันอยู่ในช่วงภาวะที่ต้องช่วยเหลือกัน
พ่อค้าบางคนอาจจะเป็นรายย่อยที่เอามาจากยี่ปั๊ว

เออคือถ้าคุณไปรับมาแพงก็ไม่ต้องรับมัน

คุณจะถูกกดขี่อยู่แบบนี้อะไรอย่างนี้

สุดท้ายคุณไข่คุณขายได้อยู่แล้ว
ต่อก่อนหน้านี้ไม่มีโควิดคุณก็ขายไข่ราคานี้

แต่ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสของคุณ

ซึ่งแล้วคนไทยที่ลำบากคุณคิดไหมว่า
คือนี่คือแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่คุณเองนะ
มาทำแบบนี้ผมว่ามันต่ำซาม

นะ แต่ผมพูดความจริง ไม่ทัน

ถ้าเกิดว่าเจอพ่อค้าแม่ค้าขายไข่แพง

อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดมีคนที่ร่วมใจกันไม่ซื้อไข่
สักสามวันสี่วันห้าวันเนี่ยมันขายไม่ได้เนี่ยจะทำยังไง

เริ่มจากตัวเรานะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ย
บางครั้งเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะภาครัฐก็ไม่ยอมไปคุมซะที
บอกว่าอย่ากักตุนอย่ากักตุนแต่สุดท้ายก็

เออก็นี่ไง ไม่ไปปราบปราม
มันต้องปราบปรามคือมันไม่ใช่แค่พูดไม่ใช่แค่ออกระเบียบ
เพราะว่าทางรัฐบาลหรือที่ฟังดูเหมือนเหมือนพาณิชย์หรือเกษตร

คือตอนนี้มันแพง ไม่มีใครซื้อก็เลยฟักมาเป็นตัวเต็มเลยตอนนี้

อย่างเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
เขาก็ออกแบบเสื้อผ้าสำหรับในการช่วยป้องกันโควิด
ให้กับโรงพยาบาลให้กับแพทย์แล้วก็นางพยาบาล
ใช่เขาออกแบบทำให้ทำขึ้นมาให้เลยนะฮะ
แทนที่เขาจะมาตัดเสื้อผ้าตอนนี้มันก็ขายไม่ได้มา
ร้านรวงก็ปิดหมดเขาก็เลยทำลักษณะออกมาเป็นเสื้อผ้าเนี่ย
เพื่อที่จะให้ทาง โรงพยาบาลได้ใช้กันนะฮะ
มีสิ ซึ่งก็ประกาศผลิตหน้ากากอนามัยนะ
เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนให้เพียงพอต่อความต้องการในประเทศฝรั่งเศส
จากการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ
แล้วก็ให้ทั่วโลกกันไปเลยอย่างที่เราเห็นมีโลโก้ด้วย
โดยขณะนี้เนี่ยกำลังพัฒนาสินค้าต้นแบบ
แล้วก็จะดำเนินการผลิตอย่างเต็มรูปแบบ นี่ไง
เพื่อที่จะได้รับอนุญาตทางการของ ฝรั่งเศสเขา
ชาแนลเลยของเราใช่ แล้วก็มีเห็นไหมนี่ไงเขาก็มีที่ใส่อย่างนี้นะ
สีเหลืองด้วย อันนี้เราทำเองก็ได้
นี่แต่จริงเราก็ทำ ทำทำ อันนี้คือก็ทำแจกหรือทำขายนะพี่ ขายดิชนะ
อันนี้ขายชาแนลขายแล้ว ขาย ของเราเป็นชาแนล
แต่ว่าหน้ากากนี้รู้สึกว่าจะทำเดี๋ยวนะในในการแถลงคราวนี้นะคะ
ระบุว่าณขณะนี้ได้มีการเคลื่อนกำลังพล
อันประกอบไปด้วยพนักงานแล้วก็คู่ค้าเนี่ย
เพื่อผลิตหน้ากากอนามัยแล้วก็เสื้อคลุมที่ใช้ในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยนะคะ อ๋อเนี่ยนะ
แล้วก็ให้คำมั่นว่าจะไม่ปล่อยให้พนักงาน สี่พันห้าร้อย ชีวิตเนี่ย
ต้องตกงานในขณะที่เศรษฐกิจชะลอตัวอยู่อย่างนี้

เขาก็รัฐมนตรีทางด้านกระทรวง กระทรวงสุขภาพเนี่ย
เปิดเผยว่ารัฐบาลฝรั่งเศสได้สั่งซื้อหน้ากากอนามัยจำนวนกว่าพันล้านชิ้น
ส่วนใหญ่เนี่ยจริงเขาก็ซื้อมาจากเมืองจีน
พันล้าน พันล้านชิ้น
เพื่อที่จะนำมาเก็บไว้สำหรับใช้ในช่วงหลายสัปดาห์แล้วก็อีกหลายเดือนข้างหน้าเนี่ย
ในการที่จะแบบว่าเอามาให้กับประชาชนเขาเนี่ย
ไม่ น่าเราหาไม่ได้เลยไปอยู่ฝรั่งเศสหมดนี่เอง ได้ใช้กัน
นี่ไงก็ รัฐมนตรีกระทรวงสุขภาพเขาเป็นคนจัดการ
ผมชอบผมชอบทวิตเตอร์น้องคนนี้มากเลย

แต่อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าเราไปเจอของแพง
ที่แบบเขาฉวยโอกาสเราเราก็เดินผ่านซะอดทนไว้นะฮะ
รอลองลองร่วมมือร่วมใจกันดู
เป็นโปรตีน โปรตีนไงเพราะว่าไข่มันเป็นโปรตีนราคาถูกไงพี่มันกินง่ายมันมาทำอะไรได้หลายอย่าง
ตอนนี้ไข่มันจะแพงกว่าหมูแล้วตอนนี้
นั่นดิ
โอ้ my god วิชาดำเย็นแล้ว
ไม่ยาแนวอันนี้ยี่ห้อยา แนว ยาแนว

เดี๋ยวนี้เขาไม่มีร้านขายแล้วเขาปิดหมดนะพวกร้านเครื่องประดับ

ซื้อไม่นางซื้อซื้อ
เวลาซื้อของแล้วเขาก็จะมีโบผูกที่

โควิดเนี่ยระบาดนะฮะตอนนี้เขามีนักเสี่ยงโชคเนี่ย

เจ้าแม่ตะเคียนแล้วรู้ไหมเขาเอาอะไรไปถวาย

เอาแมสไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนปะโถพระคุณแม่คุณเอ้ย

นี่ผู้สื่อข่าวเขารายงานนะฮะ
บริเวณสวนแปดสิบพันศาเขตเทศบาลตำบลกบิน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดประจินบุรีเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเอ่อมีต้นตะเคียนชื่อว่าแม่ย่าโอรส
แม่ย่าพันธิไร มีกุมารจุกแดงจุกทอง
แล้วก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยนะฮะ

พร้อมกับหน้ากากอนามัยเนี่ยมาถวายนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังได้ขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนแห่งนี้
ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงที่มีคนรวมกลุ่มจำนวนมาก
นะครับเพื่อสนองนโยบายการของกรมควบคุมโรคติดต่อ
ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคน
นอกจากนี้นะครับยังมีครอบครัวบัวทองนะฮะ

แล้วก็เพลงย้อนยุคนะครับเพื่อเตรียมถวายกับแม่ตะเคียน
แม่ย่าโอรสแม่ย่าพันธิไลกุมารจุกแดงจุกทอง หลังจากที่บนเอาไว้นะครับว่า
ถ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยหายไปจากประเทศไทยจะนำกลองทอมมาตีถวายรวมทั้งเพลง
ย้อนยุคมาแสดง นี่นะ ฝากบอกทางหมู่บ้านนี้ด้วย ถ้าโควิดมันไป เออ ว่า
จริงๆอย่าว่าแต่ตีกองทอมเลยเดี๋ยวผมจะไปลำหน้าด้วย พูดนะแกพูดไว้แล้ว เออขอให้มัน
หายไปจริงเถอะจากประเทศไทยเนี่ย ผมจะไปลำที่นี่ให้
ภายในเมื่อไหร่ เออเดือนหน้าเนี่ยนะ ผมขอสามเดือน เห็นไหม แกฝึกแกฝึกลำได้สวยเลยเดี๋ยวฝึกให้ เออ เป็นได้ ได้ ลำแน่ สามเดือน เดี๋ยวจะไปลำ ใส่ชุดไก่ด้วยนะ มีขนขน เออเอามา ไก่ ได้
ไก่ไปลำมาแล้วเดี๋ยวผมจะ ฉันจำได้จากดาวเรือง
เล่นเป็นไอ้วันผมเคยใส่เดี๋ยวมันจะไปลำให้เลย

อย่าว่าแต่กองธอมเลยผมจะไปลำด้วย
เมษาพฤษภามิถุนาถ้าหายไปในมิถุนา

เออ นี่ จะไปดู

จะไปเป็นพระรอดีกว่าจะตามไก่

เรื่องของเมียน้องผมเอง

ภรรยาถูกแจ้งความจับนะครับ

สอนรามนั้นเลิกกับภรรยาแล้ว

ค่ะ ไม่มีเหลือ เอาละค่ะเรามาอัปเดต

ซึ่งเขาก็อยู่ในโรงพยาบาลนั้น

นี่ก็เรียกได้ว่าสิบสองวันกันแล้วนะคะ

ลิเดียก็ได้เข้ารักษาตัว

นะคะก็ต้องแยกกันรักษา

โดยที่ได้รับการรักษาส่วนหนึ่ง

อาการของตัวเองเนี่ยก็ระบุว่า

รักษาด้วยยาอะไรแล้วนะฮะ
ก็คือเป็นมื้อแรกที่เขาได้กิน
อาหารได้อย่างแบบอย่างอร่อยกันเลย

ในการหยุดทานยาต้านไวรัสแล้วก็

ต้องอ้วกเพราะที่เหมือนที่ได้อัปเดตมาก็คือว่า

เหมือนได้แล้วคือเรายังไม่มียารักษานี่

แล้วก็แฮชแท็กความสุขเล็กของชีวิต
แฮชแท็กก็กินได้สักทีแฮชแท็กผอมเหลือแต่กระดูกแบบที่ไม่ต้องออกกำลังกาย
แต่ผอมไปแล้วนะแม่จริง แต่ผอมเลยใช่ไหม
แมทธิวก็หน้าเล็กลงไปเลยอะ อืมก็หมดเลยเพราะมันทานอะไรไม่ได้เนาะ
อืมทีเดียว คงเป็นผลข้างเคียงของยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เขาบอกผมไปกับพี่หนุ่มด้วยโอเคชื่ออะไรเนี่ย
เอ่อลุงป๊อปใช่ไหมผมลุงพบลุงพบเออโทษที
ลุงป๊อปลุงป๊อป ลุงป๊อป ไปไหน
ไปไหนอะ อ๋อ ไปลำไก่ไง เออ โอเค เออลุงมาเลยลุงป๊อปเอ้ยลุงพบ ส่งชื่อจริงมาเลย หลังไมค์มาเลย นะเบอร์ด้วย เดี๋ยวไปกับพี่ มา ขอชื่อจริงมาหลังไมค์ด้วยคุณลุงป๊อป ลำ ลำไก่

ฮาเลยพี่ เอาหรอเป็นไก่อ่อนหรือเปล่าพี่ถ้าใส่ชุดไก่อะ โอ้ย พ่อไก่อ่อน เอาสอนราม สอนรามเขา
คือเรื่องมันอยู่ที่ภรรยาคุณสอนรามก็คือ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
พร้อมกับพยาบาลวิชาชีพผู้เสียหาย
ก็นำเอกสารหลักฐานการโอนเงินที่สั่งซื้อหน้ากากอนามัยกับภรรยาของพระเอกหนุ่มนะคะ
เขาเขียนว่าชื่อชื่อดังอักษรย่อสอสลาตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะ

เขาแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนสนหัวหมากในข้อหาช่อกง
หลังจากสั่งซื้อหน้ากากอนามัยจำนวน สองแสน ชิ้น

แต่กลับไม่ได้รับสินค้าตามที่ตกลงกัน
นายอัจฉริยะนี่ก็เปิดเผยว่ารู้จักกับผู้ค้ารายนี้ผ่านรุ่นพี่คนนึง
นำเข้าจากประเทศเวียดนามราคาชิ้นละ เก้าบาทห้าสิบ
เริ่มพูดคุยและทราบว่าผู้ค้ารายนี้อ้างตัวเป็นภรรยาของพระเอกหนุ่มชื่อดังคนนี้
อีกทั้งบัญชีรับโอนนั้นก็ยังเป็นนามสกุลเดียวกันอีก

จึงตัดสินใจสั่งซื้อจำนวน สองแสน ชิ้น

จากนั้นก็ทยอยโอนต่อเนื่องรวมเป็นจำนวนกว่า เก้าแสนบาท
ซึ่งหน้ากากอนามัยดังกล่าวตั้งใจจะไปใช้ในคลินิกตรวจสุขภาพส่วนตัวที่มีพนักงานจำนวนมาก
แล้วก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพ
สั่งซื้อหน้ากากอนามัยกับผู้ขายเมื่อวันที่ห้ามีนาผ่านมา สองแสน ชิ้น
เพื่อนำมาใช้ในการป้องกันตัวเองและใช้ในการประกอบวิชาชีพ
โดยโอนเงินไปแล้วเนี่ยนะฮะนี่ก็ทยอยทยอยทยอยไปจนกระทั่งรับถึงกำหนดสินค้ารับกำหนดถึงกำหนดรับสินค้าคือวันที่สิบห้ามีนาเปิ้
แต่เมื่อครบกำหนดถูกบ่ายเบี่ยงอ้างว่าการขนส่งติดขัดช่วงนี้การนำเข้าส่งออกจึงโทรไปเจรจา
แต่ผู้ค้ารายนี้อ้างว่าไม่สะดวกจะคืนเงินให้
จึงตัดสินใจไม่สะดวกจะคืนเงิน คือไม่คืนจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความ อืม
นอกจากนี้ผู้ขายรายนี้เป็นภรรยาของพระเอกหนุ่มดังกล่าวจริงเนื่องจากมีหลักฐาน
มีชื่อในบัญชีที่โอนเงินและมีบทสนทนาในการซื้อขายยืนยันตัวตนชัดเจน
ว่าตัวเองเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นภรรยาของพระเอกหนุ่มอีกทั้งนัดรับของก็ยังที่บ้านของพระเอกหนุ่มอีก
ทั้งนี้เชื่อว่าภรรยาของพระเอกหนุ่มนะไม่น่าจะมีหน้ากากอนามัยตามที่กล่าวอ้างจริง
เพราะจากการตรวจสอบบ้างเบื้องต้นไม่พบว่ามีใบอนุญาตในการนำเข้า และยังมีการแสดง
และยังมีการแสดงใบรับรองสินค้าปลอม ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ อื่นๆด้วย
จึงมั่นใจว่าตัวเองนั้นผู้เสียหายถูกหลอกอันนี้คือการเป็นคำพูดของคุณอัจฉริยะนะ
ล่าสุดก็บอกว่าภรรยาที่บอกเป็นภรรยาของชื่อคุณติ๊กนะใช่ไหมฮะ

เป็นภรรยาเนี่ยก็อยากขาดกับติ๊กภรรยาสาวแล้ว
ฮะ อะเพิ่งอวย
ล่าสุดก็มีข่าวนะครับว่าคุณสอนรามเองเนี่ยคุณสอนรามเองเนี่ยได้มีการออกมาให้ข่าวแล้ว
มาแถลงผ่านทางไอจีแล้วคุณจะยกทำไมครับอันนี้มาอ่านไปแล้วนะครับ

อภัยจริงๆนะฮะ เพราะว่าก็
สนเพราะว่าในช่วงสายๆก็มีทนายความอีกท่านหนึ่ง
ออกมา ไลฟ์สดแล้วก็พูดถึงผมกับครอบครัว
แล้วก็พูดถึงอะไรต่างจากอีกสำนักงานทนายความหนึ่ง
ผมเองก็เกิดความสับสน
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเช็ค ให้ดีด้วยนะครับ
ว่าทางคุณ ยานิษฐาสารทิศเนี่ย
เขาอยู่ ที่เอกกล้าหาญถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัย หน้ากาก
มันเป็นข่าวหน้ากากใช่ไหม

ไม่คือเขาออกมาพูดถึงในมุมของหน้ากาก

จริงแล้วหน้ากากอนามัยเนี่ยเขาเคยสั่งจากต่างประเทศจริง

แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าก่อนหน้านี้เขาก็ไม่รู้ว่าทางภาครัฐจะมีการประกาศ
ว่าเป็นห้ามกักตูนแล้วก็เหมือนกับเป็นสินค้าที่อยู่ในการควบคุม
พอหลังจากที่มีข่าวออกมาว่ามีการควบคุมเรื่องของหน้ากาก

เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่เอาดีกว่า
เขาไม่ไม่มีการซื้อขายแล้ว
เขาไม่อยากทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
แต่ทีนี้เขาบอกเขาเอาเงินส่วนหนึ่งของเขาเนี่ย
ได้จ่ายไปทางฝั่งของ
ธานิจ๋าอะไรนี่แหละ ไม่ทางที่เขาสั่งไปแล้ว

แต่อีกมุมหนึ่งก็รับเงินมาจากทางอริสาอะไรเนี่ยนะฮะ

เขาบอกเขายินดีที่จะคืนเงินให้เก้าแสนบาท
บอกพยายามติดต่อไปแล้วเพราะมีโนติสยื่นมาหาเขา

แต่ในมุมของเรื่องของภรรยา

เพราะว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาได้มีการพูด

คือมีการแยกทางกับภรรยาคือเปลี่ยนนามสกุลไปแล้ว

ต่อให้จะเปลี่ยนนามสกุลไปก็ตามแต่

มันก็ต้องมีการไปสืบกันว่าร่วมกันหรือเปล่า

ตกลงหย่ากันแล้วเหรอ กลายเป็นประเด็นนั้นนะ
ประเด็นขึ้นมา เออชีวิต ยังไง ก็ยังไม่รู้ นะ ก็ไม่รู้
ปิดเบรกก่อน ช่วงหน้า
ไงนะเต้นไงนะ เมื่อกี้คนถามกันเข้ามาเยอะ
ตกลงคุณสอนรามหย่ากับภรรยาหรือยัง
ก็ต้องบอกนะว่าเราเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน

เนี่ยก็พูดตอนที่เขาไลฟ์ออกมา

คือเรายังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องลองดูว่า

เมื่อกี้เราบอกไว้นะครับเรื่องของเพลง